สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ อาชีพเกษตรกรนะคะ ต้องพึ่งพาสภาพอากาศในการเพาะปลูกนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นหน้าแล้งแบบนี้นะคะ ต้องเพาะปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยค่ะคุณผู้ชม
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร
เกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อราและควรไถกลบต่อสั่งข้าวแทนการเผาป้องกันฝุ่นพิษ
ภาคกลางภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็นกลางวันร้อน หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ภาคใต้มีฝนบางพื้นที่คลื่นลมสงบจุดใดขาดฝนควรใช้พืชคุมดิน
เพื่อป้องกันหน้าดินน้ำระเหยและระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะในระยะนี้ถ้าใครต้องขับรถนะคะฝ่าไปในหมอกก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยค่ะ
ส่วนที่ประเทศอิตาลีค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาภูเขาไฟเอ็ดนาได้เกิดการประทุขึ้นค่ะคุณผู้ชม
มีเท่าฐานพวยพุ่งที่ไหลลงมาที่เห็นสีแดงฉานแบบนี้คือลาวาค่ะ
ซึ่งภูเขาไฟเอ็ดน่าแห่งนี้นะคะถือเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ